นี่ก็เหมือนกันคุณผู้ชมวิกฤตของแมงจีซอนที่มันออกอารวาสทั่วท้องทุ่งนา

ชาวบ้านเลยมาเยอะแบบนี้ใช่ไหมจับขายมันซะเลย

ต้องไปยำค่ำคืนเหมือนที่คุณคุ้นเคย

เอาไปดูเรื่องแมงอะไรเนี่ยแมงอะไร ดึกเนี่ยนะตอนดึกคุณไป

จะเห็นชาวบ้านโนนแดงที่โคราชเนี่ยเขาพากันออกหาแมงจีซอนหรือแมงกระ

แมงอีซอนก็ได้อีสานบ้านเฮานะ แมงจีซอนนี่มาจากเกาหลีหรือเปล่า เพราะว่าอะไรคะ มันชื่อจีซอน ชื่อมันอาจจะเหมื
อนแต่มันไม่ใช่มันก็เป็นภาษาบ้านเรานี่แหละเป็นว่าภาษาอีสานก็คืออีซอนนะจ๊ะ
เออแมงอีซอนแมงจีซอนแล้วแต่จะเรียก

แล้วก็อยู่ตามโพรงไม้ในท้องไร่ท้องนา

มันจะชุ่มน้ำหน่อยที่แบบไม่แห้งซะทีเดียว

แรงจนเรียกได้ว่าน้ำไม่มีน้ำท่วมขังเนี่ย

อยู่ใต้โพรงดินบริเวณรากต้นข้าวไง

ก็มากัดกินต้นอ่อนข้าวของชาวนา

ชาวบ้านรู้แล้วว่านี่คือต้นเหตุของปัญหา

แมงจีซอนนี่กลายเป็นอาหารอันโอชะได้เลยทีเดียว

เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าว

ดอนตัดเรือตำบลนนแดง

ต้องใช้ลำโพงเครื่องขยายเสียง
พร้อมกับเปิดไฟล่อแมลงให้มันออกมา

แมงนี่ชอบแสงสีและชอบเสียงเพลง เออนะ

ขณะเดียวกันนั้นเราก็เตรียม

เปิดฝาเอาไว้พอมันเมาก็ปิดฝา
หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือจะขุดดิน

มันก็จะบินมาเห็นไหมแล้วมันก็จะมาตก
อยู่ตรงบ่อดินที่เราทำเอาไว้นะแค่นั้นเราก็ไม่ต้องไปเสียแรงอะไรมาก
แล้วก็รอกวาดตอดมันขึ้นมากระชอนมันขึ้นมาเอามาพักเสด็จน้ำก็ได้
แต่ละวันเนี่ยคุณผู้ชมชาวบ้านบอกนะว่าถ้าอากาศและความมืดเป็นใจ
จะสามารถจับแมงอีซอนเนี่ยได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัมค่ะ
นะเยอะนะแล้วจับได้เนี่ยนะส่วนหนึ่งก็คือแบ่งเอาไปรับประทานอาหาร
เอาไปทำเป็นเมนูต่างบางส่วนก็เอาไปสร้างรายได้
ราคาดีเหมือนกันกิโลกรัมละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
นะคะทำให้มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวไม่ต่ำกว่าวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว
นะ อุ้ยเนี่ยไงเวลาออกจากบ้านตอนกลางคืนแบบให้ได้ประโยชน์ต้องทำแบบนี้ นะ
ไม่ต้องไปเสียตังค์แต่ได้ตังค์เนี่ยคุณชนะน่าจะศึกษา
ออกจากบ้านเนี่ยเราต้องทำประโยชน์นะเวลาเราออกจากบ้านอย่าสร้างแต่ปัญหา เนาะ
ไม่มีไม่มี ไม่ทำไม่ทำไม่ทำไม่ทำไม่ทำพอพอพอพอดูตัวอย่างพี่เขาไว้